สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราสุดสัปดาห์นี้ใครจะขึ้นไปเที่ยวภาคเหนือภาคอีสานไปเที่ยวภูเขาอาจต้องเจอกับสภาพอากาศแบบหนาวขั้วฝนและสิ้นเดือนนี้ต้องระมัดระวังฝนตกหนักและอุณหภูมิที่ลดฮวบค่ะ
วันนี้ลมหนาวอ่อนกำลังลงความชื้นเข้ามาแทนที่กลายเป็นฝนแต่ว่าช่วงสิ้นเดือนนี้ระมัดระวังให้ดีนะคะ
จะเกิดฝนตกหนักมากกว่านี้และอุณหภูมิจะลดลงชัดเจนค่ะ
ส่วนวันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ พื้นที่ริมทะเลภาคใต้จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
อุณหภูมิระหว่างวันของวันนี้อยู่ที่เฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครมีค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่จุดที่ไม่มีฝนอากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยค่ะ
วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
แล้ววันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีตีห้าห้าสิบห้านาทีค่ะ
สิ้นเดือนนี้สภาพอากาศจะต่างกันสุดขั้วภาคเหนือและภาคอีสานฝนตกหนักและหนาวจัด
ส่วนภาคใต้ฝนเยอะคลื่นลมแรงค่ะ At the end of October, the weather is quite different. In the north will be rain and cold.
South, it will be rain and wavy. Have a nice day. สวัสดีค่ะ。